หนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองนะฮะ
รถเก๋งจอดในช่องทางด่วนเพื่อจะส่งลูกเข้าโรงเรียน ค่ะ
อันนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบนะว่าจอดตรงนี้ได้หรือเปล่า

ชนท้ายจนคนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิต
คุณดูลักษณะการจอดนะ ต้องถามว่าจอดได้ไหม ค่ะเนี่ยอื

มอเตอร์ไซค์ก็ผิดอีกเพราะไปขี่ช่องทางด่วน
ก็ไปชนท้ายรถเก๋งจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเจ็ดโมงเช้านะฮะ
โดยตำรวจสอบสวนสพคลองหลวงได้รับแจ้ง
อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถเก๋ง
ทำให้คนขับรถจักรยานยนต์เสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนผลโยธินขาเข้า
และต้องย้ำว่าตรงนี้คือช่องทางด่วนใช่ไหมคุณ
มันจะมีช่องคู่ขนานอยู่ด้านนอกใช่ไหม

ที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี

พร้อมด้วยรถกู้ชีพเทศบาลรถกู้ชีพบัวเพชร

รวมถึงแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
ผู้เสียชีวิตเป็นชายอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
ตรวจสอบก็ไม่พบเอกสารทางราชการติดตัว
ขอไข่ททห้าเจ็ดหกสี่ กรุงเทพ
สภาพรถมอเตอร์ไซค์พังเสียหายนะครับ
รถเก๋งยี่ห้อนิสสันหมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่นหนู เก้าสองแปดเก้า กรุงเทพมหานคร
ไฟท้ายด้านขวาถูกชนได้รับความเสียหายนะครับ
มีนายนัทธวุฒิสุวรรณราชอายุ สี่สิบแปด ปีเป็นคนขับขี่รถเก๋ง
ก็ยืนให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
จากการสอบถามคนขับรถเก๋งคือคนนี้ ค่ะ
บอกว่าเขาจอดรถตรงนี้คุณ
เพื่อจะส่งลูกชายเข้าโรงเรียน

จากนั้นก็มีรถจักรยานยนต์ขับมาชนท้าย
แล้วก็เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตดังกล่าวนะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องบันทึกภาพที่เกิดเหตุไว้
นำส่งศพของผู้เสียชีวิต

เพื่อตรวจสอบอีกครั้งและจะประสานญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ
ส่วนนายนัทธวุฒิคนขับรถเก่ง
ก็ต้องนำตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมที่สพคลองหลวงคุณ
เพราะตรงนี้มันจอดไม่ได้อยู่แล้ว

ลูกก็ต้องข้ามช่องทางคู่ขนานไปโรงเรียนอีกหรือเปล่าอะไรเนี่ยนะฮะ